คลิปเหตุการณ์นี้นะครับผู้หญิงคนหนึ่งถูกรุมทำร้าย
แต่ว่าดูคลิปกันก่อนนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพมุมหนึ่งนะ
แต่จริงมีสองมุมนะฮะเอามุมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าผู้ชายผมเกลียนคนหนึ่ง
พยายามคนนู้นคนที่อยู่ข้างหลัง
เมื่อกี้เข้าทำร้ายผู้หญิงเสื้อขาวที่ซุดลงไปรอบหนึ่งแล้ว
หลังจากผู้ชายผมเกลียนผละมือออกไป

เข้ามารุมตบตบตบตบตบตบตบตบนะฮะ
นี่ครับนี่ผู้ชายคนแรกนี่อันนี้อีกมุมภาพหนึ่ง
เข้ามาก่อนนะคุณนะยื้อยุดฉุดกระชากัน
ลักษณะผู้ชายเหมือนจะเงื้อหมัดชกเลยนะครับ
และสักพักหนึ่งนี่ฮะมี น่าจะเป็นผู้หญิงนะคุณนะ
ผู้หญิงอีกคนเข้ามาทั้งเตะทั้งต่อยทั้งตบทั้งฟาดอะไรใหญ่เลยนะฮะ
และทีนี้ครับเห็นไหมชาวต่างชาติที่อยู่แถวนี้
เขาก็ต้องช่วยไงเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกรุมทำร้ายนะฮะ
กลุ่มผู้ชายบรุมทำร้ายผู้หญิงบริเวณซอยพระตำหนักสี่
เขาทัพพระยาเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
สาเหตุน่าจะมาจากผู้หญิงไปถามเรื่องล้อรถ
ที่มีคนมาเจาะจนล้อรถแตกนะครับ
ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเห็นคนมาเจาะหรือเปล่า
แต่ผู้หญิงคนที่ถูกทำร้ายไม่ได้รับคำตอบในเรื่องนี้
กลับถูกด่ากลับแล้วก็ขู่ยิง
เรื่องสุนัขพิษบูที่มีคนผูกไว้กับทางเดินเท้า
ทั้งที่ทางฝ่ายผู้หญิงไม่รู้เรื่องด้วยเหมือนกัน
แต่ก็ถูกรุมทำร้ายตามคลิป
อันนี้คือเพจเขาเอามาโพสต์ไว้ข้อความแบบนี้นะฮะ
หลายคนก็สงสัยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อยากรู้ต้นสายปลายเหตุว่ามันเกิดอะไรกันแน่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครมาเจาะล้อรถยางรถ
หรือว่าเอาหมาพิษบูอะไรไปผูกอะไรไว้นะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุแล้วครับ
ไปสอบถามนางสาวนิดดาภารือทองจักรอายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้หญิงที่ถูกรุม แล้วก็บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุนะครับ
คนที่บาดเจ็บเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะฮะ
เดินไปสอบถามกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ที่นั่งดื่มกันใกล้รถของเจ้านาย
บอกว่ารู้สาเหตุรถคันนี้ยางแบนหรือเปล่า
แต่ทีนี้เกิดปากเสียงกันนะครับ
แล้วสองคนผัวเมียก็เดินตามมาทำร้ายเพื่อนของเธอ
ระหว่างที่เดินกลับร้านจนได้รับบาดเจ็บที่ขา

นอนอยู่โรงพยาบาลนะฮะแล้วบอกว่าโอ้ตอนนี้รับปีใหม่
การต้องผ่าตัดขานะครับ
ขณะนี้รอแพทย์ที่โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียน
ทำการผ่าตัดบ่ายสองโมงนี่แหละคุณ

ผ่าแล้วอันนี้ภาพฝั่งขวาเป็นภาพที่เธอเป็นคนโพสต์เอง

เหมือนประมาณรับปีใหม่ก็โดนผ่าตัดเลยนะครับ
ส่วนสาเหตุของการรุมทำร้ายคาดว่าไม่น่าใช่เรื่องรถยางแบน
แต่มาจากเรื่องของสุนัขพิษบูที่นำมาเลี้ยงไว้หน้าบ้าน
ผูกกับทางเดินทางเดินเท้านะฮะและถูกเจ้าของร้านห้าม
เพราะกลัวไปกัดนักท่องเที่ยวแล้วก็ไปกัดคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
แต่จริงเรื่องสุนัขพิษบูเพื่อนของเธอไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
แต่กลับถูกทำร้ายนะฮะ
ว่าเห็นอะไรไหมทำไมรถคันนี้มันยางรั่วแล้วเขาก็คุยอะไรกันไม่รู้เขา

ฝรั่งเดินผ่านเขาหลบ
อืม